ความคืบหน้ากรณีที่เจ้าตูบเนี่ยนะคะไปกัดน้องอายุสี่ขวบ
กระทั่งใบหูของน้องขาดอาการบาดเจ็บสาหัส
ในส่วนของคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะแจ้งข้อหากับเจ้าของหมา
ส่วนญาติของน้องอายุสี่ขวบบอกเลยนะคะว่า๑ไม่รับคำขอโทษ
ต้องการที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้นางสมบัติทุมจังหรีดซึ่งเป็นคุณย่าของน้องอายุสี่ขวบ
แล้วก็นางสาวโนราธุมจังหรีดเป็นญาติของน้องนะ
น้องก็คือน้องบีบีที่ถูกเจ้าตูบก็คือหมาวิ่งมากัดที่หู
จนกระทั่งน้องหูขาดและบาดเจ็บสาหัส
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
โดยนางสมบัติก็คือเป็นญาติของน้องอายุสี่ขวบ
บอกว่าก็คือตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลยนะ
มีเพียงนายทองที่เป็นเจ้าของหมา
นำใบหูของน้องบีบีไปให้ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวเท่านั้น
จากนั้นทางฝั่งเจ้าของสุนัข
ไม่เคยเหลียวแลไม่เคยมาเยี่ยมอีกเลย
จนกระทั่งนับถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ล่วงเลยเข้าวันที่สี่แล้วก็ยังไม่มาหาไม่มาดูแลนะคะ
ตอนนี้ต้องการให้ฝั่งเจ้าของสุนัขเจ้าของหมาเนี่ย

เข้ามาถามถ่ายอาการน้องบีบีบ้าง
ไม่ใช่ทำเหมือนไม่สนใจใยดีไม่แย่แส

น้องยังไม่รู้ประสีประสานเลยอายุสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
แต่หมาตัวนี้น้องไปเล่นด้วยประจำ
แล้วทำไมถึงไม่คิดสงสารน้องบ้าง
ถึงตั้งคำถามไปที่เจ้าของหมาตัวนี้นะคะ

ญาติของน้องเนี่ยบอกว่าได้ข่าวนะว่าวันนี้เนี่ย
ทางฝั่งเจ้าของหมาติดต่อไปที่ผู้ใหญ่บ้าน
ให้พาเข้ามาขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนตัวคิดว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่มาขอโทษกับทางเราเอง
ทำไมต้องไปผ่านผู้ใหญ่บ้านให้เป็นเรื่องเป็นราว

ไม่ต้องการแล้วคำขอทงขอโทษไม่ต้องการแล้ว
ต้องการที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ต้องการแต่ให้นางมนกับลูกสะพ้ายเออ มาถามถามหลานมั่งหลานเป็นยังไง
มามาดูมาถามขนาดบ้านอยู่ติดกันเขายังไม่มาถามเลย
ว่าหลานหลานน้อยเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย
เราไม่เคยเรียกร้องเอาเงินเขานะ เราอยากให้เขามาดูมั่ง
แวะมาดูอะไรถามถ่ายแบบบ้านเดียวกันอะเคยอยู่ด้วยเคยกินด้วยกันอะ

วันนี้เขาไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านเขาอยากมาขอโทษเรา
แต่มันก็ตั้งสี่วันแล้วนะเราจะยอมหรือเปล่า

ส่วนนางสาวโนราเป็นญาติของน้องบีบีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้ตำรวจเรียกผู้ที่เห็นเหตุการณ์แวดล้อมรวมถึงตัวเธอเองเนี่ย
เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อจะประกอบสำนวนในการแจ้งข้อหา
จนถึงขณะนี้ทางฝั่งเจ้าของสุนัขก็ไม่ได้มีติดต่อเข้ามาพูดคุยเลยนะคะ
ที่ผ่านมาเธอก็ยืนยันว่าทางเราต้องการแค่น้ำใจจิตสำนึกด้วยความเป็นเพื่อนบ้านกัน
เพราะว่าบ้านเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกันนี่เอง
และก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใดๆกันมาก่อน ก็น่าจะเป็นห่วงเป็นใยเหลียวแลเด็กบ้างนะคะ
แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้เขาบอกว่าทำไมไม่ใหญ่ดีเลย
ทางครอบครัวน้องบีบีไม่ได้เรียกร้องหรือต้องการเงินทองแต่อย่างใดก็พูดตรงกันกับคุณย่าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าความจริงที่บ้านก็รักสุนัขแต่จะต้องดูแลไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่น
ยืนยันว่ายังไงเรื่องนี้ดำเนินตามกฎหมายแน่นอนไม่ต้องการคำขอโทษแล้วเช่นกันค่ะ ณวันนี้ไม่ต้องการแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา
นุษย์ด้วยกันอะเด็กอะเด็กมันเป็นเยอะขนาดเนี้ยใช่เพราะว่าเขาเมินเฉย ก็คือณวันนี้ก็คือเราคือปล่อยไปตามกฎหมายให้กฎหมายจัดการอย่างเดียว ส่วนเรื่องของคดีความนี่นะคะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้ได้เรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำในวันนี้ทั้งหมดสี่ปาก
ก็รวมแล้วจนถึงวันนี้รวมสอบปากคำไปแล้วกว่าสิบปาก
คดีก็มีความคืบหน้าไปมากและมีการสอบครบหมดทุกจุดแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลจากแพทย์โรงพยาบาลมหาราช
เพื่อประกอบสำนวนคดีอาญา
เบื้องต้นจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเจ้าของหมา
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ฐานปล่อยประละเลยสัตว์

ส่วนเรื่องของการชดเชยค่าสินไหมนะคะ

ต้องเรียกสองฝ่ายมาคุยกันมาเจรจากันมาตกลงกันว่าจะมีการเรียกร้องยังไง
เรียกร้องเท่าไหร่ ก็ต้องรอให้อาการของน้องบีบีเนี่ยดีขึ้นซะก่อนค่ะ อืมค่ะ